ของดิฉันค่ะเป็นเด็กประถมแล้วป สี่
แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเพื่อนทำร้าย
ตบหัวอย่างรุนแรง
ตบหลายต่อหลายครั้งสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม

ปสี่ยังไงก็ต้องเขียนผิดอยู่แล้ว
เรายังเขียนผิดเลยน้ำแข็งนะคะ
นี่แหละค่ะแล้วน้องเนี่ยมาบอกเล่าเรื่องราวนี้ให้กับคุณแม่นะคะ
คุณแม่ท่านหนึ่งค่ะชื่อว่านางบุญหลงอายุสี่สิบปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ร้องกับสื่อค่ะบอกว่าลูกชายนามสมมุติน้องเอค่ะอายุสิบปี
เป็นนักเรียนชั้นป สี่ ถูกผอโรงเรียนทำร้าย
นอนสมอยู่ที่กระท่อมกลางนาแม่ก็เลยตามไปเจอลูก
เล่าว่าปวดหัวถูกผอโรงเรียนตบเป็นประจำ
หนักสุดคือวันเกิดเหตุที่น้องหนีไปนั่นแหละ
แล้วถูกรัวตบแบบรุนแรงนับครั้งไม่ถ้วน

ก็ยังบังคับและบอกให้ลูกไปโรงเรียนเพราะคิดว่าลูกไม่อยากไป
สุดท้ายแม่แอบไปถามเพื่อนของน้อง
ปรากฏเพื่อนลูกเล่าเหมือนกันกับลูก
เชื่อว่าลูกเนี่ยเล่าเรื่องจริง
ว่าถูกเนี่ยผอกระหน่ำตบหัวหลายต่อหลายครั้ง
เพื่อนลูกบอกว่านับได้ยี่สิบกว่าครั้งนะคุณ
พาลูกไปหาหมอและไปขอใบรับรองแพทย์มานะคะ

ที่ผอตบหัวทุกวันเพราะเขียนหนังสือผิด
พอแม่ฟังแบบนี้โอ้โหรู้สึกเจ็บปวดมาก

ตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม

พอไปเห็นก็เห็นลูกนอนคว่ำค่ะ

เขาก็ยังไม่บอกว่าพอตบหัว

แม่น่ะไม่รู้หนูบอกกับแม่ว่า

ถึงผอเออคุณก็น่าจะเออสอนเด็ก
เด็กไม่ฟังอะไรก็น่าจะพูดสอนได้
แต่ไม่น่าจะไปตีไปทุบเด็กอย่างนั้น

ที่บอกว่าถามลูกตัวเองแล้วก็ถามเพื่อนของลูก
ซึ่งแม่บอกเจ็บปวดที่ลูกพูดว่า
เจ็บและกลัวผอมากไม่กล้าหนี
แม้แต่จะร้องไห้ต่อหน้าผอยังไม่กล้า สงสาร
ใช่แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปฟังทางผอผอชี้แจงแบบนี้ค่ะค่ะ
พอบุญส่งบอกว่าวันนั้นที่เกิดเหตุคือเข้าไปสอนน้องๆชั้นป.
แทนครูประจำชั้นคนเดิมมีการย้ายโรงเรียนไปก็เลยไปสอนแทนค่ะ
ไม่ได้ตบนะเอามือลูบและคลึงหัวเด็กเท่านั้น
และทำแค่ครั้งเดียวด้วยค่ะ อะแต่น้องบอกเจ็บมากค่ะ จ้ะ
แล้วมีรายงานแบบนี้นะคะว่าผอ.มีการเข้าไปพบคุณแม่แล้วนะคะ
ยืนยันเหมือนเดิมไม่ได้ตบน้องแต่แม่เชื่อว่าลูกถูกตบจริงๆ
งั้นลูกจะเอามาเล่าแบบนี้ทำไมเดี๋ยวจะมีการไปแจ้งความไว้ที่สภ.กระสัง
ส่วนทางด้านรักษาราชการแทนนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสองคุณวิสิทธิ์ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ถ้าผอทำผิดจริงจะลงโทษตามขั้นตอนค่ะ อ่า